ของตลอดข่าวขำ
ตะลอนข่าวขำมาแล้วจ้า
เตรียมตัวหัวเราะกันให้ท้องแข็ง
ปวดกรามลามมาที่ท้องแข็ง
งานนี้ใครไม่ขำเราขำเอง
คลิปแรกไปดูควันหลงสงกรานต์ของสองพี่น้องคู่นี้กันสักหน่อยครับ
ว่าเขาทำอะไรกันโอ้โห
กำลังนั่งแต่งหน้ากันสนุกเชียวล่ะครับคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวนะทำไมมันขาวขาวขาวจั๊วซะขนาดนั้นล่ะครับน้อง
โอ้โห ก็คนพี่เนี่ยเล่นเอาแป้งมาทาหน้าตัวเอง
แล้วก็หน้าของน้องขาวสักขนาดนี้
พอคุณแม่เข้ามาเห็นก็เกือบจำลูกตัวเองไม่ได้
ทั้งตกใจทั้งอดขำไม่ได้
งานนี้สงสัยน้องทั้งสองคนนี้นะครับ
ต้องมีแผนปลอมตัวหนีคุณแม่ไปเที่ยวอย่างแน่นอนเลยล่ะครับคุณผู้ชม
มาต่อกันอีกหนึ่งคลิปไปดูหนุ่มในเครื่องแบบคนนี้สักหน่อยนะครับ
เพราะเขาเนี่ยกำลังจะทำในสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง
โอ้โห คาดไม่ถึงจริงๆครับว่าจะกล้าซ้อนจักรยานคันนี้
ดูจากสัดส่วนของคุณพี่เขาแล้วนะเนี่ยหักแน่นอนเลยล่ะครับ
ก็พอพี่เขาขึ้นไปนั่งซ้อนเนี่ยก็เหมือนกับจักรยานพับพับพับพับได้ยังไงอย่างนั้นล่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่างานนี้จะสงสารคุณพี่เขาหรือว่าสงสารจักรยานคันนี้ดีล่ะครับเนี่ย
คลิปชวนอมยิ้มสุดท้ายใครใจไม่ถึงเนี่ยห้ามดูเลยนะครับ
เพราะจะพาไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กัน เนื่องจากได้รับเบาะแสมาว่า มีคนร้ายเนี่ยแฝงตัวอยู่ในชุมชน
จึงเข้าไปขอตรวจค้น
หามีอาวุธปืนนะครับ นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะพี่นี่มัน
สุนัขตัวเป็นๆเลยล่ะครับคุณตำรวจ สงสัยเจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ยน่าจะมีพิรุธ
พี่ตำรวจเขาเนี่ยจึงขอตรวจค้นกันสักหน่อย
แต่ในระหว่างตรวจค้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็เกิดขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

ดีนะครับเนี่ยที่ตรวจแล้วเนี่ยไม่เจออะไร
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคงจะต้องโดนหลายคดีเลยล่ะครับคุณผู้ชม

นั้นน่าจะปลอดภัยนะขนาดสุนัขยังโดนตรวจค้นเลย ใช่

ก็เป็นเรื่องราวน่ารักขำนะให้คุณผู้ชมอมยิ้มกันไปนะคะ
อย่าอมข้าวเนอะอมยิ้มอย่างเดียว

ไม่อมแล้วข้าวกินเข้าไปเลยเคี้ยวเข้าไปเลย